อุปกรณ์ที่ใช้ในการหุงเกลือสินเทาจะใช้ตามขั้นตอนการทำ
โดยเริ่มตั้งแต่การขูดดินเอียดที่จะใช้จอบเป็นอุปกรณ์ในการขูด
เมื่อขูดได้แล้วก็จะใส่บุ้งกี่เพื่อใส่ไม้คานหาบมา
ในขั้นตอนของการกรองดินเอียดจะต้องมีรางเกลอะน้ำเกลือ
สำหรับใส่ดินเอียดลงไปในรางแล้วเทน้ำสะอาดลงไป
เพื่อทำการกรองแบบธรรมชาติ
และขั้นตอนการหุงเกลือหรือต้มเกลือก็จะต้องใช้กระทะแผ่นสังกษี
ที่จะสุมไฟหุงและเคี่ยวจนได้เกลือ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน